ได้ให้ล้าน

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ คุณตา คุณตารู้ไหมคะว่าเปิดได้แผ่นนี้มันเกิดอะไรขึ้น ครับ

ต้องร้องเพราะจะร้องก็กลัวจะผิดอยู่แล้วเนี่ย ถ้าถ้าเปิดได้แผ่นนี้ไม่ต้องร้องแล้วได้เงินไหมคะ ก็ เห็น
พิธีกรคุณเขาบอกว่าได้เงินน่ะ ได้

ในเพลงแรกแบบนี้คุณตาคะรับแล้วค่ะ
บาท หนึ่งหมื่นบาท ขอบคุณมากครับ ดีใจไหมคะ ดีใจมากเลย
จากการเปิดตัวช่วยนะครับในเพลงแรกข้ามเพลงนี้ไปเลย
เรียบร้อยค่ะนะคะได้ไปแล้วนะคะหนึ่งหมื่นค่ะ นะ
เพลงเมื่อสักครู่นะฮะที่ข้ามไปนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นเพลงที่เรามักจะคุ้นได้ยินเหมือนตอนเราเป็นเด็กอยู่
ก็คุณตาเวียนก็ไม่ต้องร้องนะครับเพราะเปิดตัวช่วยได้ข้ามไปเลย

เอาล่ะคุณตาการแข่งขันก็คือการแข่งขันเรามาต่อกันเลย

นะครับต่อกันที่เพลงที่สองแล้วผ่านไปหนึ่งเพลงและเพลงนี้สองหมื่นบาทครับ

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาครับ
คุณตาจ๋า เพลงนี้เป็นยังไงจ๊ะรู้จักไหม ครับ
รู้จักมนลักลูกทุ่ง
นี่ ถ้าเป็น สมัยคุณตาเวียนนะฮะน่าจะได้ชมภาพยนตร์
น่าจะเป็นคุณมิตรชัยบัญชา

คือต้นฉบับของมนรักลูกทุ่งเลย

เพราะว่า ร้องหลงหน้าหลงหลัง

จะสู้หรือจะหยุดครับ

หยุด

นี่แหละถูกต้องหยุด

รักคุณตาจังเลยอะ ตาน่ารักมาก

แค่คุณตาเห็นว่ารายการของเราเป็น

ของคุณตาพวกเราก็ดีใจแล้วค่ะ
ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งนะคะที่คุณตาได้มา
เดี๋ยวจะให้คุณตาได้โชว์เพลง

ก็ต้องร้องให้ลูกหลานฟังกันนิดหนึ่ง
ว่าคนเก่าคนแก่คนโบราณเนี่ย

แค่นี้ก็ดีใจแล้ว

เอาใจช่วยคุณครับทำบ้านด้วย

แค่สละเวลาคิดถึงเรา
เห็นเราเป็นที่พึ่งแล้วมาออกรายการเราเราก็ทราบซึ้งในพระคุณของคุณตาแล้ว
คุณตาเรามีเพลงเพลงหนึ่งให้คุณตาได้โชว์ลูกคอนะคะ

เดี๋ยวเราจะให้คุณตาร้องแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าคุณตาร้องถูกหมดทุกคำไหม

ก็ อันนี้เป็นพิเศษนะครับเราก็อยากจะให้คุณตาเวียนร้องเพลงให้พวกเราฟัง นะครับ
เพลงของใครครับ ชาญเย็นแข ครับ ของชาญ เย็นแข ค่ะ
ครับ เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี เอาผืนนาเป็นที่ พำนักพักพิงร่างกาย
ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบาย ผ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตาย ไล่ควายไถนาป่าดอน
งพระกายมีฝ่ายเคียงนอนกิ่งโค ยามนอนหลับแล้วฝ่ายฝัน
กิ่งโคนสาบฝ่ายข้าวกายหนุ่มสาวแห่งชาวบ้านนา ไม่ลอยเลิศฟ้าดังชาวสวรรค์
หอมกลิ่นน้ำปรุงฟุ้งอยู่ทุกวัน กลิ่นกาแจจัน หอมเอ้ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา

ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนา
บูชากิ่งโฟนสาบไว้
ขอพูดจากใจ จริงนะถ้าร้องเมื่อกี้ก็ไม่ได้เงินแล้วนะหมด คิดถูก ไพเราะมากแต่ร้องเพราะมากนะครับ คุณตาเวียน ร้องเพราะมากนะครับแล้วก็เป็นเพลงที่มันจริงใจมากๆนะครับเพลงนี้ คิด ถูกแล้ว ล่ะ ครับ
คุณตารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าร้องเพลงไม่ได้เลย

แต่คุณตาก็ยังสมัครมาเพราะว่าอยากแบ่งเบาภาระของลูก

วันนี้ถึงจะทำได้ไม่สำเร็จตามที่ตั้งเป้าไว้
แต่ก็ได้เงินไปแบ่งเบาภาระของลูกชายบ้าง

ดีมากเลยครับนานที่จะได้เห็นเงินหมื่นนึงเนี่ย
ก็ดีใจเลยละดีใจมาก
ปกติไม่ได้ไม่มีหรอกที่จะมาได้อย่างนี้
คุณตาวันนี้ขอบคุณจริงเลยที่ที่มาในรายการของเรา
มาทำให้เราให้เรารู้ว่าความรักของคนที่เป็นพ่อ
ไม่ว่าด้วยวิถีทางใดไม่ว่าสิ่งนี้เคยทำหรือไม่
เขาจะทำอย่างเต็มที่เพื่อครอบครัวของเขาเพื่อลูกของเขา

ที่คุณตาให้เกียรติเป็นอย่างสูงกับรายการของเราค่ะกลับขอบพระคุณ ขอบคุณมากครับคุณตาเวียนครับ รู้ว่าเรานี่ได้
ทำให้ลูกต้องเจ็บตัว พูดไม่ออก เจ็บตัวเพราะพ่อพ่อเสียใจด้วย ก็ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้จะทำยังไง เป็นไร ครับพ่อ ผมเป็นดีกว่าพ่อเป็น

ผมดีใจมากนะที่ผมเกิดเป็นลูกพ่อ

รายการร้องได้ให้ล้าน

ดีใจมากขอขอบพระคุณ
ที่ยังให้ความช่วยเหลือคน

แล้วก็ส่งเงินกลับมาให้หนูกินค่ะ

พ่อกับแม่ไปรับอย่างนี้ค่ะก็แบบ

แต่ว่าเราก็เข้าใจเหตุผลว่า